คือจะบอกว่าแต่งตัวรองตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วทำไมไม่ไปตั้งแต่เมื่อวานละจ๊ะ

เราเลิกตีนะคะแล้วก็ไปที่กาญจนบุรีกันเลยดีกว่านะคะ
เพราะว่าบอกเลยนะคะว่านอกจากบรรยากาศนี้ดีดีแถมราคาไม่แพง
แล้วก็ยังมีของรางวัลมาแจกมากมายด้วยอะ

โอ้โหฟังอย่างนี้แล้วตาลุกวาวคุณผู้ชมค่ะ

ไปเที่ยวแบบสวยแล้วก็ที่พักราคาประหยัด

ถ้าอย่างนั้นเราไม่รีรอค่ะ ตามน้องมินไปที่กาญจนบุรีกันเลยดีกว่าค่ะ
กับช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะวิวสวยแบบนี้นะคะ

อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำแควแน่นอนเลยค่ะว่ามิ้นอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เอ้ยไม่ใช่กาญจนบุรีค่ะ และแน่นอนค่ะที่พักหลักร้อยที่มินจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ
หลายคนนะมาที่กาญจนบุรี ก็คงอยากจะนอนติดริมแม่น้ำหรือว่านอนบนแพ
แต่วันนี้มิ้นขอเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปนอนท่ามกลางภูเขา
ว้าว บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ อยากรู้แล้วตามมาเลยค่ะ
และตอนนี้ค่ะมินอยู่ที่วิเศษโรงแรมแอนด์รีสอร์ทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกนะคะว่าโรงแรมแห่งนี้สร้างอยู่ตีนเขาค่ะ
บรรยากาศนะคะจึงล้อมรอบไปด้วยภูเขานั่นเอง
ซึ่งที่วิเศษนะคะถือว่าเป็นโรงแรมน้องใหม่ค่ะ
มีการตกแต่งสไตล์โมเดิร์นค่ะ
มองไปด้านหลังนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเขาเน้นแบบสีสัน
เออ มีเอาร่มมาสร้างนะคะ ตกแต่งสีสันสดใสมากเลยค่ะคุณผู้ชม
และที่มินแอบทราบมานะคะ โรงแรมแห่งนี้เขาบอกว่าราคานี่ย่อมเยาสุดๆ
แถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยค่ะ
พูดขนาดเนี้ยอยากรู้แล้วว่าห้องพักเนี่ยจะเก๋ไก่แล้วก็ราคาเท่าไหร่

นั่นเองค่ะ ความพิเศษนะคะ อย่างที่บอกเลยเรื่องบรรยากาศค่ะคุณผู้ชม
และห้องแบบนี้ค่ะ กว้างขวางโปร่งโล่งสไตล์แบบนี้นะคะ
ยังมีพื้นที่ด้านหน้าด้วย
สามารถเลือกเตียงได้อย่างห้องนี้นะคะ เป็นเตียงเดี่ยว
แต่ถ้าสมมติว่ามากับเพื่อนอยากนอนแยกกันก็สามารถเลือกเป็นเตียงคู่ได้นั่นเองค่ะ
ซึ่งต้องเพิ่มต่างอีกแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
ห้องนี้ราคาเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
และตอนนี้ค่ะมิ้นอยู่ที่บ้านไม้ไผ่ค่ะคุณผู้ชม
ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าทั้งหลังที่มินอยู่เนี่ยทำจากไม้ไผ่ค่ะ
และที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ เรานะคะสามารถมองวิวจากบนนี้ค่ะ

โอ้โห คุณผู้ชมมินเข้ามาข้างในบ้านไม้ไผ่แล้วนะคะ
ด้านในค่ะ ตกแต่งด้วยไม้ไผ่ทั้งหมดเลยจริงๆค่ะ
ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติสุดๆนะคะ
และเขาก็เลือกสีสันที่ดูสบายตาค่ะ
ตัดกับผ้าปูที่นอนสีสันสดใสแบบนี้นะคะ
แล้วด้านในเนี่ยนะคะก็ยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันสุดๆ
ห้องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมบอกเลยค่ะว่ามันดี มันฟินสุดๆเลยค่ะ
ใครที่อยากจะมาที่วิเศษแห่งนี้เนี่ยนะคะ
มินแนะนำเลยค่ะว่าถ้ามาเมืองกาญนะคะ ต้องมาเด็ดจริงอะไรจริงค่ะ
แต่ถ้าใครอยากจะมาฟินกับบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ
ที่นี่เขาใจดีค่ะ แจก gift voucher ถึง สาม รางวัล
แต่กติกาจะเป็นยังไง ไปฟังเจ๊แอร์เจ๊ปุยนะคะ
แต่ถ้าใครอดใจไม่ไหว เห็นมิ้นมาชมบรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ
อยากตามมาก็ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมิ้นบอกทางคร่าวๆนะคะ
ง่ายมากๆ อยู่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ
ตรงมาเรื่อยๆนะคะ สาม กิโลเมตร เลี้ยวขวาเจอเลยค่ะ
ที่วิเศษโรงแรมแอนด์รีสอร์ทแห่งนี้นั่นเองค่ะ
แหม บรรยากาศดีๆอะแต่ว่าช่วงหน้านะคะ
จะไปพาคุณผู้ชมค่ะ ไปกินของอร่อยหลักสิบ
แต่ว่ามินเนี่ยติดใจเมืองกาญแล้วอะคุณผู้ชมขออยู่ต่อนะ
เดี๋ยวเราไปหาของอร่อยๆที่นี่กันค่ะ
แต่ตอนเนี้ย ขอรับโอโซนก่อนนะคะ
บรรยากาศมันช่างดีเหลือเกิน
น่าอิจฉาน้องมิ้นเป็นที่สุด
บรรยากาศดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสายลมแสงแดด
ถ้าเกิดมีคนมาข้างกายด้วยยิ่งฟินาเล่ไปใหญ่เลยอะค่ะ
พูดแล้วอยากหาคู่ซะตอนนี้แล้วไปซะตอนนี้เลยเธอ
นี่แต่ว่าจะฟินกว่านี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ
ที่วิเศษด้วยนะคะเขามี gift voucher มาแจกพวกเรา

กติกาการเล่นเกมง่ายมากๆค่ะเพียงเข้าไปกดไลค์นะคะ
แฟนเพจแม่บ้านประจันบานนะคะ ส่วนในเรื่องของการตอบคำถามเนี่ย
เข้าไปดูในแฟนเพจเราตอนนี้เลยค่ะง่ายมากๆ
ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ที่พักบรรยากาศดีฟรีอีกต่างหากสุดยอด
ถูกต้องแล้วค่ะแต่ว่ามีอีกนะเธอ

เพราะว่าไปถึงกาญจนบุรีแล้วนะคะจะให้ตีรถเปล่ากลับมาได้ยังไง

แต่ว่าของอร่อยเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาดังมากๆ
ค่ะ เพราะ ว่าหากใครไม่เคยไป ใครไปกาญแล้วไม่ไปร้านนี้ อืม
ถือว่ามาไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ
และที่สำคัญโอ้โหยังไงคะราคาประหยัดด้วยตัวเธอ
โอ้โหเกริ่นสักขนาดนี้คุณผู้ชมอยากรู้แล้วสิว่าคืออะไรร้านไหน
ใช่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
แล้วช่วงหน้ากลับมาต่อนะคะกับช่วงของอร่อยหลักสิบค่ะ